ธุรกิจอื่นมีที่จะรอรอไว้อยู่จะร้อนจะออกมาออกตัวเมื่อไหร่ อ๋อ
ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำโอเคไหม
โอเค ทำได้ เกี่ยวกับน้ำน้ำ
มีคนลงทุนให้ แต่กลัวอย่างหนึ่งนะ คือ เราก็ได้กดสรุปแล้วก็อยาก
จะพูดให้เป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจของป่าในระยะที่จะวางชีวิต
ไว้ตรงไหนกับตรงไหนเพราะอะไรรู้ไหม
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยใครไม่ใช่เราได้มาแต่โดยง่าย
หาใช่ของเราต่อไปไม่และเมื่อมาทำความคุ้นชินในความง่ายให้เกิดขึ้นแก่เรา
หลงไปรักมันเหมือนกับที่กลัวคนรักจะมาหลงเรา
แล้วเกิดเราไปหลงในสิ่งนี้ว่ามันง่ายแล้วได้แต่เบื้องต้น
แล้วต่อไปมันไม่เป็นอย่างนั้นเราจะเจ็บนี่คือความหมาย
เพราะสิ่งที่จะเป็นความสำเร็จของประเทศมันจะเกิดจากหน่อเนื้อเชื้อวิญญาณที่ตัวเองลงไปทำ เพราะฉะนั้นถูกต้องฮะ
ประเทศไหนมีที่แล้วใช่ไหมตรงนี้
เอาสิซื้อซื้อเพิ่มสิเดี๋ยวผมเอามาวางในสามล้านเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ผมอยากได้ได้ตรงนี้ปลูกบ้านของผมหลังหนึ่งนะเดี๋ยวมาอยู่จนแก่
มันจะมีคนแล้วป่าก็ต้องคราวนี้ไปกุมก่อสร้างนู่นนี่นั่นอีก
ธุรกิจน้ำเนี่ยมันเป็นลาบของตัวเอง

มันจะเป็นลาบมันจะเป็นลาบที่เกิดขึ้นในห่วงเวลาหนึ่ง

สองพันร้อยหกสิบถึงกลางปีสองพันหกสิบเอ็ดหมายถึงว่า ดาวพฤหัสบดีมันไปกระทบกับดาวพุธกับดาวศุกร์
ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำในเรือนลาบ
เพราะฉะนั้น ธุรกิจที่เป็นเกี่ยวข้องกับน้ำทุกประเภท
มันจะเกิดคุณวิเศษให้เป็นลาบแก่ตัวเอง

ผมคิดว่าธุรกิจเราก็เรียนรู้มาเยอะใช่ไหม
น้ำเออมันดีอย่างตรงที่ว่ามันไม่เสียง่าย

ในการทำงานของเรามันไม่มันไม่สะดวก
แต่ละน้ำนี่ป่าว่าถ้ามันพอมาให้คนรู้จักบ้างเนี่ย

พี่จุ๋มอยากจะถามคำถามอะไรบ้าง
ก็ฟังดูแล้วก็ไม่รู้จะไปถามอะไรนะ
เพราะว่าการที่ป่าเขาทำแบบนี้

เราคงต้องยอมในการเดินตามไป
แต่บางทีเดินไปถ้าป่าพูดมาบางคำทำให้เราแบบเจ็บ

เนี่ยถึงบอกว่าอย่าพูดเอาความรักมากมาย
เราเอาสมองของเรามาคิดว่าเราคือมนุษย์คนหนึ่ง

สัตว์อีกเป็นพันๆชีวิตต้องอยู่รอด
ไม่ใช่ว่าเราเอาใจเราคนเดียวเอามาเปรียบแล้ว

ทำไมป่าไม่รู้จักมีมธุรสมธุรสวาจา วาจา
เข้าใจ อันวาจามัทุรสบางอย่างเปรียบประดุจน้ำทิพย์ชโลมจิต
ให้ชีวิตอีกชีวิตใกล้เรามีความสุข
สิ่งเสแสร้งในคำพูดเนี่ยอาจารย์มันไม่ใช่เป็นเรื่องจริง

เพราะว่าความจริงเนี่ยตายไปมันก็เป็นความจริงอยู่ตลอดเวลา
ไม่เหมือนคำที่เราเสียแทร่งขึ้นมาแล้วปลอบใจตัวเอง
มันเป็นสิ่งที่หลอกลวงมันไม่สามารถที่เป็นจริงได้
เอาแต่มันก็มีเรื่องดีนี่เช่นเออนี่แน่จุ๋มเอ้ย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าพี่นั้นจะมีเหตุมีเรื่องอันไปมีคนอื่นอยู่บ้าง
แต่นึกเมื่อไหร่เธอก็อยู่ข้างหลังและอยู่กลางใจพี่ตลอดเวลา

บอกแล้ววิ่งไปเถอะฉันวิ่งไปไงวิ่งตามให้ดีแล้วกัน

นะมั่นใจฉันวิ่งตามให้ดีอย่ามาขัดแข้งขัดขา

พี่จุ๋มอะไรที่ทำให้พี่จุ๋มอยู่เคียงข้างป๋ามาตลอด

ไม่ใช่ป่ามันมีภาษาพระที่งดงามกว่านั้น
เรียกบุภเพกตะบุญญาตา
ใช่มันเป็นบุญกรรมที่เคยทำกันมา

จึงต้องมีเหตุให้มาพบพานเรียกว่าภูเพกตะบุญญาตา

อันที่เขียวนี่คือเชื้อราใช่ไหม

ห้างร้านหรือหน่วยงานองค์กร
ที่มีประชุมมีสัมมนา

เอาไว้เสิร์ฟกับชากาแฟได้นะคะ

เออไปไปซื้อที่อื่นเถอะไปซื้อที่อื่น ได้

ที่มันเสียง่ายเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อวันต่อวันหรือ สองสาม วันเต็มที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูดูไว้เป็นของฝากก็ได้บริษัทห้างร้านนะคะ แต่ถ้าเราซีนนี่อยู่ได้ทั้งสอง
ถึงจะกล่องใหญ่อย่างนี้นะใครเผลอกินเข้าไปผมบอกเลย
ผมนั่งกินหมดทั้ง ไหลทั้งครอบครัว

เนี่ยสนใจไหมเขียนเองนะมีเรื่องบ้านนอกด้วยนะ เออนั่นสมบัติ พี่จุ๋มต้อง ดี นี่ให้พี่จุ๋มด้วย

มีลีลาท่าทางดวงเป็นยังไง อืม ค่ะ ผมเอง พี่จุ๋มห่วงอะไรป๋า ห่วงเหรอก็สุขภาพเนี่ย สุขภาพใช่
ที่ว่าเราไม่มีบ้านเราทำอะไรเจ๊งเสียหายหรือว่าทะเลาะกัน
แต่ว่าเขาก็ยังมีร่างกายที่เราให้เราได้เห็นได้อยู่ด้วยกัน
แต่ว่าถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคือจบเลยอะทุกอย่างจบ
อ้าว เป็นห่วงสุขภาพ
มันก็คิดอย่างนี้อีก มันจะจบ ป๊าป๊า อะไร
พอเราตายเนี่ยมันจะจบเลยเหรอชีวิตมันเนี่ย

ดวงอุบัติเหตุอะไรไหมคะ น่ากังวลใจอะไรไหม สุขภาพร่างกาย เออค่ะ ร่างกายด้วยค่ะ

บอกแล้วว่าเราอายุยืน
คือตลอดระยะเวลาประมาณสองปีมานี้
ประเทพเนี่ยถูกดาวเสาโคจรทับดาวอังคาร
มีปรัชญาว่าเสาถึงภูมิมังอังคาร
ระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ทั้งหมู่โจรกำเริบทำวุ่นวาย
ดาวคู่นี้ถ้าเจอกันเนี่ยโบราณบอกเลย
ถ้าเกิดดวงทหารผู้นี้ดาวผู้นี้ถึงกันอย่าออกรบ

มันก็ต้องเกิดอย่างนี้ธรรมดาเล็กๆน้อย

ถ้าไปโดนอะไรคอขาดอย่างนี้ดูน่าเกลียดเลย

เราก็ต้องสัมผัส อะไรสิ่งที่เราอยากจะเห็นอยากจะรู้

จะให้ฝากข้อคิดอะไรถึงคุณผู้ชมเนี่ยฝากได้ไหมคิด
คนเราถ้าเกิดว่าเป็นคนแล้วก็ต้องเข้าใจว่านี่คือคน
แล้วก็เราต้องทำในสิ่งที่คนทำ

มันก็จะแข็งตัวกลายเป็นขนม

อย่าหม้อแกงเดี๋ยวขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ อย่าหม้อแกงอย่าหม้อแกงเดี๋ยวไปขายกัน เป็นขนมเปี๊ยะ ของเขาหม้อแกงแต่ห้ามใส่น้ำตาลด้วยนะของเขา ไม่ชอบหวาน

ก็คือชีวิตผมว่าไม่มี
คือไม่มีเทวดาอยู่ที่ บนโลกนี้นะฮะ
หมายความว่ามันไม่มีใครที่จะเก่งที่จะสามารถบอกอะไรได้

แม้กระทั่งอาจารย์ไม่ใช่ไม่ใช่ดูถูกอาจารย์ว่า

ว่าคุณจะรู้รู้จักในช่วงนั้นคุณต้องปรับตัวยังไง
ในช่วงนั้นคุณจะต้องหลีกเลี่ยงยังไง

ฉันเป็นคนลิขิตชีวิตฉันเอง ถูกต้อง
ต้องเป็นต้องอย่างนั้นมันถึงจะอยู่ได้มนุษย์

มันต้องพยายามหาที่หายใจของเรา

ชีวิตของใครคนนั้นต้องเป็นคน
กำหนดชีวิตเลือก ชีวิต ตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเราต้องไปถึงจุดที่ดีที่สุดจุดที่มันใช่สำหรับเราที่สุดแล้วทุกอย่างมันก็จะพาเราไปในจุดนั้นจริงๆจนได้ ของตัวเองท่านผู้ชมฮะถ้าสมมติจะเปรียบเทปนี้ เหมือนท่านดูธรรมะเลยฮะแต่อันเนี้ย คือธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติที่แบบว่าเฮ้ยชีวิตของ อืม

ใจคนทุกคนในโลกนี้ต้นทุนไม่เท่ากัน แล้วก็ความสำเร็จไม่เท่ากัน ผมแม้แต่ว่ามีความมั่นใจแต่ผมไม่เคยไปกำหนดชีวิตใคร พร้อมจะยืนอยู่ในตำแหน่งของตัวเองที่ถูก ร้องขอขอความช่วยเหลือหรือใช้ผมในหน้าที่ที่ผมมีความถนัด ที่ได้นั่งทำหน้าที่โหรเพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจจากประสบการณ์ชีวิตเท่านั้นไม่เคยคิดไปกำหนดชีวิตใครชีวิตของป่าเทพชีวิต
คือผมก็มีความเข้าใจเหมือนกับที่ผมเห็นหลายคนมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านทั้งหลายต้องศึกษาและเรียนรู้เพราะมันมีธรรมะแทรกซ้อนขึ้นมาแต่อย่างหนึ่งที่ผมเห็นตรงข้ามกับประเทศคือเราต้องอยู่อย่างมีความหวังและกำลังใจเพราะมันจะทำให้เราทุ่มเทแล้วตอนที่ผิดพลาดอย่ากลัวผิดเป็นครูแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วทำต่อไป

หมายของเขาในปีนี้ หนึ่งพัน ล้านบาท

สมัยก่อนเราเป็นพิธีกรกันใหม่เราจะ

พี่มด เสียเชนจะต้องยกมือไหว้ ตอนนี้เป็นไงล่ะ

เป็นตัวเลขที่ผมชอบนะฮะคือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน

ไปเปิดร้าน ขายเสื้อผ้าขายส่ง
ตอนนั้นกำไรเดือนหนึ่งประมาณเกือบล้าน

ถอยรถสปอร์ตเที่ยวแล้วก็นอนคอนโดหรูๆ
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตพังเลย

ที่เกี่ยวข้องกับการได้ประโยชน์ทั้ง
ผู้ใช้และผู้ที่

ขอกราบทีนึงโอ้โหนี่อยากเจอมานานแล้ว